คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องนี้กันบ้าง
เขาบอกว่าถ่ายรูปถ่ายคลิปกันอยู่ดี

แต่กลายเป็นว่าเหมือนถ่ายถ่ายติดวิญญาณเขาอะครับ

โอ้โห เห็นไหมเห็นไหมอันนี้ภาพแรกผ่านไป
แต่เนี่ยครับอยู่มีขาโผล่มาแบบนี้

คุณอาจจะคิดว่าอ้าวเขาก็เล่นน้ำกันปกติ

แต่เขาบอกว่าเขาเล่นคนเดียวไม่ได้โดดลงมาพร้อมกับใคร

เรามีภาพช้าให้ดูไล่ดูไปพร้อมกันกับภาพภาพนี้ฮะ
มันเป็นปรากฏการณ์ที่ประมาณว่าหญิงสาวคนหนึ่งเล่นสไลเดอร์แล้วมีขาโผล่มา
นี่คือภาพช่วงแรกแต่นี่คือภาพไฮไลท์เลยฮะ
คุณเห็นไหมฮะเหมือนมีขาโผล่มา
เนี่ย ลักษณะแบบเนี้ย เออ แปลก ดิฉันว่าลักษณะเหมือนมีเด็กผู้ชายนอนคว่ำลงมา
เขาก็บอกไปในทางนี้ว่าถ้าไม่ได้ไปในทางเชื่อนะ
เขาก็มองว่าน่าจะมีเด็กเล่นสไลเดอร์มาด้วย

คือพอเป็นเด็กตัวเล็กความเร็วเขาจะเยอะ

แต่พอลงไปที่น้ำแล้วเราไม่ได้เห็นเด็กต่อไง
เพราะเขาอาจจะไปอีกทางนึงไงคุณ
เห็นไหมเห็นไหมคุณดูจังหวะนะ

เห็นป่ะ เห็นนะเด็กจะไปอีกฝั่งหนึ่งเห็นป่ะ

แต่คนที่เขาถ่ายคลิปคนที่เขาเล่นเครื่องเล่นสวนน้ำที่เนี่ย
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้โดดมาพร้อมใคร

เขาบอกว่ามีเออเออผีผี

เถียงสู้ไม่ได้ก็เอาแล้วแต่คุณอะไรอย่างนี้

คหสตดิฉันว่าน่าจะเป็นเด็ก
เพราะเด็กมักจะชอบเล่นท่าแบบนอนคว่ำ

แต่เจ้าของคลิปเขาก็บอกว่าเออเขาเล่นคนเดียว
แล้วทีนี้อยู่ตอนเขาลงมาเขาก็ไม่ได้

เด็กเวลาเล่นจะนอนอย่างนี้

เคย เออแล้วคุณเคยเล่นไหมสไลเดอร์
เคยคุณเคยเอาขาลงอย่างนี้ไหม?
แบบนอนคว่ำอะแต่เจ้าของคลิปเขาบอกว่า

แล้วเขาไม่ได้เล่นกับเด็กที่ไหน ผี